รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ๋อ

นี่เลยเวลาพักมาตั้งหกวินาทีแล้วนะ

อะไรเนี่ยจังหวัดอะไรที่ลงท้ายด้วย

อะ ถ้าพูดถึงเรื่องจังหวัด

จังหวัดอะไรเท่ที่สุด

พังงา ภูเก็ต ภูเก็ต

จังหวัดที่คนอยู่แล้วรู้สึกเก่งที่สุด
คือจังหวัด กูเทพ อะไรอะ

แบบนี้ก็ได้เหรอ งั้นถามมั่ง ได้สิ
ถาม ถามเลยถามเลยจังหวัดอะไรที่เฉลย เอ้ย
แล้วลงตักเขาดิ เออจังหวะไอ้ที่เฉียบเลยเออเออเออ ไม่รู้ไอ้พวกนี้ไม่รู้
จังหวัดอะไรที่พวกเรา จังหวัดอะไรที่พวกเรา
ดีไม่ดี เขาก็ เออ ได้ยินเขาก็ตาย จังหวัดอะไรที่พวกเราไม่ค่อยมี
ทำไมดูอายๆอะไม่อายดิ
จังหวัดจังหวัดอะไรมันขำจังเลย

เอ้า อะไร

ฝรั่งนอนแล้วร้อน ชลบุรีชลบุรี

ไม่ใช่ ไม่ถูก เชียงใหม่ กำแพง เชียงใหม่
กำแพงเพชร อ่างทอง ผิดอ่างทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครทายใครตอบงงหมดแล้วเนี่ย

จังหวัดที่ฝรั่งนอนแล้วร้อนหลังคือจังหวัด

เราพูดแบบฝรั่งนี่นนทบุรี

นี่เออเนี่ยลงท้ายด้วยบุรีที่รถไฟผ่าน

ไม่ใช่เหรอ สุรินทร์บุรี ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า

เฮ้ยจังหวัดหนึ่งถูกแน่เลย ตากนะสิ อะไร

เอางี้ นั่งรถไฟไปนะ
แล้วจังหวัดไหนที่ตัวรถไฟถูกที่สุด

โอ๊ยเจ๊งงไปหมดเลยอะ
คุณแล้วคุณรู้ไหมว่าค่าตั๋วรถไฟ

ค่าตัวรถไฟจากกรุงเทพ

จังหวัดใดราคาถูกที่

สระบุรี สอง ราชบุรี สาม ชลบุรี
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

ง่ายในการเล่นแกงป่วนด้วนราคา
คือผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ควงคู่กันเข้ามา
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
จากของที่มาให้เลือกสามอย่าง
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น

ก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย
หนึ่งแสนบาทแต่ถ้าลังเล
เราก็มีการ์ดตัวช่วยให้ใช้ได้สองแบบ

ถ้าตัวเลือกที่แพงกว่าออกให้

ผู้เข้าแข่งขันจะตอบได้สองครั้ง
คุณผู้ชมก็ชวนคนข้างมาทายกันได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคา
กับของใช้ที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
ไม่รู้ไอซ์เนี่ยเห็นสวยๆอย่างเงี้ยลูกสาวนครนะคะ ก็ทางบ้านก็สงสัยมากว่าเอ๊ะอยู่บ้านเนี่ยนครสามารถถอดฟันไปเก็บได้ไหม อยู่บ้าน

ใช่ ฟันเอ็กติ้งฟันจริง อ่าแล้วพ่อหมาลูกสาวเป็นคนไงคะลูกสาวเป็นคนยังไง
พี่บอล และนี่คือขนมหนวกหู
ขนมปังขนมปัง
เอาไปก่อน อันนี้เล่นถวายเจ้าที่ ค่ะ
เป็นขนมปัง pear butter coconut

Coconut คือ เออ Coconut ครับ อ่า ค่ะ

ยังโคโคนัท มะพร้าวเผา

ถามเร็วอะ ขน เออ
ปังแพร butter coconut นะเป็นขนมปังแพร

อย่างสดใสและใหม่ทุกวันนะ

ก็เป็นเพลงอ่าไม่ใช่อย่างนั้น
คนละกล่อมไม่ใช่กล่อมเด็กอาเป็งเนี่ย ขอโทษครับพี่บอล

เนี่ยโดน เนี่ย
ล่ะเราไปคอนเสิร์ตด้วยกันได้ไหม ได้เห็น

จะเอาโอ้โห จะเอา เอออะไรจะ
นะไม่อยากจะคิดไว้เนี่ย เออ

อันนี้เป็นขนมปังฮอตดอกไส้ครีมนะคะ

ผสมผสานอย่างลงตัวด้วยเนื้อครีมหอมหวาน
รสสตรอเบอรี่และลูกเกดอร่อย

กลมอะไรเนี่ย กลมกล่อม
ของผมนี่ก็เป็นขนมปังลูกเกดครับผม
ขนมปังชนิดแผ่นนะครับผม
นี่ผสมลูกเกดด้วยแล้วก็สไลด์หนา
อิ่มอร่อยอยู่ท้อง

คุณไอซ์คุณแบงค์เหมือนมันสลับไปสลับมา
แต่ที่สำคัญเลยนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณค่ะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
อ่า
เดี๋ยวให้นครไปเก็บก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวส่งหกให้ลูกสาว
ส่งหกก็ส่งซิก อ๋อ เดี๋ยวไปกินขนม
เพราะผมเดาจากไส้แล้วก็ขนาด
ใช้ตัวช่วย บอกให้ฟังก่อนถ้ายังครับค่ะ
ตอบผิดเสร็จเลยนะ เกมจบ กลับบ้าน ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะคุณอาจจะเป็นคู่รักที่สร้างสถิติก็ได้ นะแต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยอะลองดูอายเขาไหมมันมีคนตอบผิดไหมฮะข้อแรก เนี่ยค่ะจะเกิดขึ้นแล้ว อ่า ครับ ค่ะ

งั้นเป๊กขอเฉลยอันแรกก่อนค่ะ

อันนี้ ขนมปังฮอตดอกไส้ครีมสตรอเบอรี่ ลูกเกด
อันนี้เลือกเพราะว่าเลือกเพราะว่านักคอมเป็นคนยืนตรงนี้ป่ะ

ก็นิดนึงแต่ถ้าแบบความจริงแล้วอันนี้ก็เล็กสุด
เดี๋ยวเองน่าจะไม่แพงครับอันนี้
ราคาขนมปังฮอทดอกครีมสตรอเบอรี่ลูกเกดของฟาร์มเฮาส์

สิบ สิบ สิบหรือยี่สิบ

ถ้ายี่สิบเกมจบตั้งแต่ข้อแรกเลยค่ะ
และราคาอยู่ที่ สิบ เฮ้ย

ยังเป็นแบบเอ๊ะคนนำโชคลำนำโชคด้วยหรือเปล่านะ

คุณแบงค์และคุณไอซ์ค่ะสะสมไปแล้วค่ะ สองพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินมีมูลค่า

คุณแบ๊กคุณไอซ์คะคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

เดี๋ยวก็มีลูกค้า เดี๋ยวก็มี ฮะ
มันจะมีหรือว่าป่านนี้ยังไม่มาอีก

ทำไมขนลุกไม่หายเลยอะ

ว่าเรื่องแบบนี้จะมาเกิดกับคนอย่างฉัน

ไม่เจอกับตัวบอลไม่รู้หรอก

ใช่ตำรวจมาทั้งโรงพักเนี่ยไอ้บ้า

พูดแล้วอย่าไปพูดให้ใครฟังนะ

ไม่ เชื่อ ไม่ เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่

ทำไมอะ ก็เมื่อคืนนี้ดิ
ผมได้ยินเสียงวีด

เสียงวิดวิดงี้ก็ เปรตนี่หว่า

ใช่ถ้าตัวเตี้ยเขาไม่รับเป็นเป็ด

วีด

ติ้ง

เดี๋ยวมีหนึ่งเป็นหมู่บ้านแล้ว

กา ค่ะ หนู เองไง เจสสิกา

แต่งตัวอย่างนี้ไม่กลัวโดนฆ่าและลืมข่มขืนเหรอ

อย่างนี้ฆ่าแล้วต้องกระทืบซ้ำ
เนี่ยหนูอุตส่าห์เดินมาจากคอนโดเนี่ย
มึงอยู่ ที่ไหนนะโอ้ย มึงยังเดินลงดาวคอนโด

แต่งแต่งตัวไม่น่าอยู่คอนโดเลย

สภาพเราแน่นอนในคอน

แป้งทาหน้าหมดเหรอ แต่งหน้าไม่เสร็จเลยเนี่ยแต่งได้ครึ่งเดียวเองเห็นไหม เฮ้ย เออ โอ้โหนี่มึง นะ

สวยๆทาหน้าหน่อยอะค่ะ เหรอ
โอ้เฮ้ยนะ เอาไม่ต้องแพงมากนะถูก

แป้งนพมาศน้ำอบไทย
เฮ้ย ฟังแล้วชื่นอกชื่นใจ

ย บ้า เอ้ย ดี เลยผมเป็นคน ขึ้นได้
อะไรก็ได้
ของพี่ดีกว่า นี่เออแป้งร่ำกลิ่นบูหงานี่แค่นี้อะไรคะ แป้งร่ำ
เห็นไหม๓๐กรัมไม่แพงโอ้โฮ๓๐กรัมโห
เออเอาตังค์มาอันนี้ราคาถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเก็บตังค์แล้วมาซื้อของพี่ดีกว่า
ทำไมคะ นี่นี่คือน้ำปรุงกลิ่นบุหงาสิบห้าซีซี
หูน้ำปรุงด้วย ใช้แล้วเป็นน้ำของพม่าเลยป่ะคะ ได้เลย
อะไรนะ ไปคายลิ้นทิ้ง ใช้แล้วไปตามผม
เช้าอยู่เช้าอยู่ อ๋อ
ของพี่ดีกว่าน้ำปรุงของพี่ดีกว่าราคาถูก น้ำปรุง

อันนี้ถูกอันนี้ถูกสุดแล้ว แน่นอนของพี่ถูกกว่า
อันนี้ถูกสุด อันนี้ อันนี้ถูกสุด เชื่อของพี่ ไม่ถูกเลยอะ อันนี้ถูกสุดแล้ว
ไหนถูกที่สุดนะ เออ
แบบไหนอะราคาถูกที่สุดอะ

แม่คายลิ้นทิ้งแล้วเดินมาทางนี้เลย
ค่ะ เออ มึงเก็บไปเลยมึงเก็บไปเลย แม่ง

นี่คือผลิตภัณฑ์จากนพมาศค่ะ

น้ำปรุงขวดเล็กนพมาศกลิ่นบุหงา สิบห้าซีซีครับ
ใช้พรมตัวฮะ เพิ่มกลิ่นหอมให้กับตัวเองครับ ค่ะ
บอกได้เลยว่าขวดเล็กพกกระทัดรัดราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับ

น้ำอบไทยนพมาศหอมที่สุด

แป้งนพมาศเหมือนกันครับผมค่ะ

ราคาไม่แพงอีกต่างหาก

เอ้าเข้าไปป่าแป้งแล้วอมตังดอนกันก่อนนะครับ

ค่ะข้างในขอบคุณด้วยนะคะทั้งแก๊งป่วนนะคะ
คุณไอซ์คุณแบงค์นี่คือผลิตภัณฑ์จากนพมาศค่ะทั้งสามแบบนี้ค่ะ

ครับผม ของ ทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
ครับผมใช้หลักการเดียวกับข้อเมื่อกี้ได้ไหม

เอาขนาดครับ ขนาดเล็กถูกที่สุดเออเอา ขนาดเพราะว่า

อันนี้ร้อย สี่สิบ อันนู้น สามสิบกรัม อันนี้ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ
แต่ว่าเป็นแป้งหินร่ำนะเป๊กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแป้งหินร่ำนี่มันคืออะไร

ถ้าคุณสับสนนะคุณสามารถใช้ตัวช่วยได้แล้ว เออ อืม

ผมเอาขนาดดีกว่า ผมเดา ขนาดว่าอืม
ขนาดเล็กน่าจะไม่แพงครับ เพราะถ้าเกิดขวดนี้แพงเนี่ยก็

งั้นนี่คือคำตอบไหมคะคุณไอซ์คุณแบงค์ครับผม

ถ้าตอบข้อนี้เป๊กขออนุญาตเฉลย

แป้งหินร่ำกลิ่นบุกหงาสามสิบกรัม

ราคาต้องถูกกว่าหกสิบเก้าบาท

ถูกอยู่แล้วครับ อ่า อ่า

นะคะ ห้าสิบเก้าแหละ

ใช่เลยมาถูกทางถูกจุด
มีหน้าเหรอเขาเป็นคนจ่ายตังค์อะ ดีเนาะ

นี่มันเป็น ข้อดีหรือเปล่า สองข้อ แล้วยังแบบ
เฮ้ยฉลุยเลยอะ happy

บา ทข้อต่อ ขอบคุณครับ

มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

แล้วช่วงหน้ามาดูเฉลยกัน
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก แก๊งป่วนด้วนราคา
แสนบาทรอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา